คือปกติเนี่ยครอบครัวของเขาไม่ค่อยจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่
แต่พอเป็นการเปิดตัวธุรกิจของตัวเองปุ๊บขนกันมาเลยจ้าทั้งครอบครัวเลย
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยนอกจากจะพากันมาอวดชมทั้งบ้านแล้ว
ยังขออวดความน่ารักของลูกสาวตัวน้อยว่ามีพัฒนาการที่โตเร็วมากแล้วก็ไม่งองแงด้วย
ส่วนอนาคตจะดันให้น้องลูก้าเข้าสู่วงการบันเทิงหรือไม่ไปฟังคำตอบจากปากของคุณพ่อเลยค่ะ
ผมไม่ห้ามนะครับแต่ว่าก็ไม่ผลักดัน
ถ้ามันจะเป็นทางที่เขาเลือกเนี่ยผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องเสียหาย
แต่ในวัยของเขาเนี่ยมันยังมีสิ่งอื่นให้เขาเรียนรู้ที่นอกเหนือ
ไปจากการตอบสนองความคาดหวังของสังคม
แต่ว่า เราก็รู้สึกว่าเออใจหนึ่งก็บอกเออไม่เป็นไรยังอ้อแออยู่เรายังเลี้ยงได้อะไรอย่างนี้

ยังหกเดือนอยู่เลยเดี๋ยวรอให้โตกว่านี้อีกนิดนึง
จะได้รู้ว่าจะมีแววเข้าสู่วงการบันเทิงหรือไม่